ทุกผู้ชมครับ ผู้คนในแวดวงวงการบันเทิงหลายคนยังออกมาแสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณแตงโม
นี่คุณเขตฐานทัพพระเอกหนุ่มชื่อดังนะฮะลงรูปเอาไว้ตั้งแต่สมัยเล่นละครกับคุณแตงโม
แล้วก็บอกว่าโมยังสวยงามในใจพี่เสมอขอให้น้องเดินทางไปสู่พบภูมิที่ดี
คุณเขตฐานทัพบอกว่าแตงโมเป็นน้องสาวที่แสนน่ารัก
จากไปทำให้ทุกคนช็อกและเสียใจมาก
ซึ่งเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่และกฎหมาย
จะตามล่าหาคนผิดมาลงโทษได้

สามารถจนคุณโอเนี่ยอึ้ง
บอกว่าไม่ว่าจะก่อนเข้าฉากนี่โอ้โหเขาจะร่าเริงสดใส

หรือสามสองหนึ่งนะคุณเขียนมาสอน เออ ห้าสี่สามสอง
อะไรเนี่ยแหละผมก็ไม่เคยเล่นละครกับเขา
คุณแตงโมนี่เค้นน้ำตาออกมาแบบตีบทแบบ
จนทุกคนในกองเนี่ยตะลึงไปเลย
คนที่ป่วนกวน
ทุกอย่างเวลาเราต้องการสมาธิ
แต่ยังสามารถทำให้ตัวเองแสดงออกมาได้อย่างดี
ก็คือโมโมทำให้กอง

ก็ยังสามารถผ่านไปได้ด้วยเสียงหัวเราะนะครับ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่จริงใจที่สุดในโลก
อย่างที่โอบอกในโลกของโอเนี่ยโมจริงใจที่สุด

ถ้าต้องการที่อยากจะรู้ความรู้สึกหรือมุมมองของโม
คือพูดได้เลยโมพูดได้ตรงมาก
ทุกผู้ชมเชื่อไหมฮะเราได้เจอกับ

นี่ก็โอ้โหพระเอกหนุ่มชื่อดังนะฮะ

พี่พีชบอกว่าร่วมงานกับ

แล้วพี่พีชยังสนิทกับคุณเบิร์ต

อยู่ในกลุ่มเล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยกันมาก่อน

เจอแตงโมคือสิบห้ากุมภาพันธ์

แล้วไปเจอแตงโมกับเบิร์ตพอดี

เขาพยายามแบบเหมือนกับจะถ่ายรูปคู่กับแฟน
พีชก็เลยอาสาไปถ่ายรูปให้

มันจะดูซับซ้อนซ่อนเงื่อน

ทุกอย่างคลี่คลายได้อย่างแน่นอน
วันนี้สิบห้ากุมภาหลังวันวาเลนไทน์วันหนึ่ง

ก็โต๊ะข้างก็เป็นโมกับเบิร์ต
มานั่งข้างเลยครับ

แต่ก็ไม่มีคนถ่ายให้ไม่มีคนถ่ายให้
พี่ก็บอกว่ามาโมเดี๋ยวพี่วิทย์ถ่ายให้
ก็ขอให้ทุกคนผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดี
ไม่ว่าจะทีมตำรวจที่ทำเรื่องรูปแบบคดี
ก็ขอให้ออกมาตามความจริงที่มันควรจะเป็น
ฉันขอพูดถึงนักแสดงอีกหนึ่งท่านนะคะ

พี่หนิงเนี่ยตามข่าวนี้ตลอดเลยนะคะ

ความคิดเห็นในโลกโซเชียล
ขนาดคุณแซนไลฟ์อะ

แต่ว่าก็เป็นคนที่หนิงไว้ใจแล้วก็หนิงก็เชื่อว่าเขาก็ไม่ได้มาโกหกอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ นี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับ